โศกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ยืนยันถึงสาเหตุที่ต้องแจ้งความดำเนินคดี
กับ สิบเอ็ด นักศึกษาที่เดินทางไปอุทยานราชภักษ์นะคะ
เนื่องจากว่ามีนัยยะแฝงทางการเมือง

พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสช ชี้แจงกรณีที่จำเป็นต้องแจ้งความร้องทุกข์
กับกลุ่มนักศึกษาและพวกรวม สิบเอ็ด คน
มั่วสุมหรือชุมนุมทางการเมือง
ฝ่าฝืนคำสั่งและประกาศคอสชว่า
หลังพิจารณาพฤติกรรมโดยรวมตั้งแต่อดีต
พบว่ามีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมาตลอด
ภายใต้ชื่อกลุ่มพลเมืองโต้กลับ

ที่บริเวณหอศิลปแยกประทุมวัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

ภายใต้ชื่อว่าศุกร์ยี่สิบสองมาฉลองกันไหม
ซึ่งคดีอยู่ระหว่างดำเนินการ

จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อที่ใช้ความเคลื่อนไหวใหม่

โดยยังมีพฤติกรรมยุโยงปลุกปั่นโจมตี
ทำลาย ความ น่าเชื่อถือ รัฐบาลและ คอสช.แล้ว เลี้ยวไป บนถนนราชดำเนิน

กลุ่มดังกล่าวก็เตรียมทำกิจกรรมทางการเมือง
ในลักษณะที่สอดคล้องกับแกนนำกลุ่มอื่น
ซึ่งพบพิรุธและข้อสงสัยเกี่ยวกับการหลายอย่างนะคะ
และเข้าข่ายเคลื่อนไหวการชุมนุมทางการเมือง
ดังนั้นเพื่อให้สังคมเกิดความสงบเรียบร้อย
จำเป็นต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมาย
สำหรับผู้ที่เข้าข่ายและร่วมในกิจกรรมครั้งนั้นอีกจำนวนหนึ่ง
ได้ให้ความร่วมมือและปรับความเข้าใจ
พร้อมตกลงยอมรับเงื่อนไขร่วมกับทหารแล้ว
จึงถูกแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้